ท่านผู้ชมครับมาดูอุบัติเหตุที่จังหวัดเลยนะครับมีรถบรรทุกอ้อยนะฮะก็บรรทุกอ้อยมาเต็มคันรถเลยช่วงนี้เป็นหน้าตัดอ้อยเลยละส่งโรงงานนะครับ
ปรากฏว่าเบรกแตกฮะ แล้วช่วงที่เบรกแตกเนี่ยเป็นทางสามแพร่งนะครับก็เลยพุ่งชนบ้านของชาวบ้านเป็นบ้านที่กำลังต่อเติมด้วยนะครับ

สามีเสียชีวิตภรรยาบาดเจ็บ
เกิดขึ้นที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ต้องนำเครื่องตัดถ่างมางัดซากรถ
เพื่อนำตัวคนขับรถออกมาจากรถใช้เวลาอยู่ยี่สิบนาที
นะครับก็นำออกมาได้แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลวังสะพุง
คนขับรถบรรทุกอ้อยชื่อว่านายมงคลบุตรทอง
อายุเท่าไหร่รู้ไหมสิบหกอายุสิบหกปีนะครับ
ส่วนที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะครับเป็นบ้านปูนที่กำลังต่อเติม
พังเสียหายหมดในบ้านมีศพของนายพงศิษย์
มูลกองศรีอายุห้าสิบสามปีเจ้าของบ้านเสียชีวิตในสภาพศีรษะเนี่ย
กระโหลกแตกนะถูกของแข็งทับ
แล้วก็นางมาลัยมูลกองศรีอายุห้าสิบสองเป็นภรรยา
บาดเจ็บศีรษะแตกเช่นกันนะครับ
ห่างออกไปหลังบ้านที่เกิดเหตุก็เป็นรถสิบล้อบรรทุกอ้อยที่พลิกคว่ำอยู่
ก็ลงไหลทางไปลึกห้าเมตรนะฮะ
อ้อยนี่เกลือนทั่วบริเวณไปหมดนะครับ
เราจำลองเหตุการณ์เป็นกราฟิกนะครับทุกผู้ชมครับ
บ้านนี้นะครับสร้างอยู่ตรงทางสามแพร่ง
ช่วงสามแยกตู้ยามสายตรวจชุมชนตะบนทรายขาว
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวกำลังต่อเติมยังไม่เสร็จ
ก็รถบรรทุกอ้อยเนี่ยนะครับก็ขับเข้ามานะครับ
ระหว่างนั้น ภรรยากับสามีเนี่ยแยกกันนอนอยู่นะ โดยผู้ตายเนี่ยนอนในตัวบ้าน
ภรรยานอนอยู่ในห้องนอนนะครับรถบรรทุกอ้อยที่บรรทุกอ้อยมาเต็มคันรถ
ขับมาชนเข้าไปที่บ้านอย่างจัง ตอนแรกภรรยาที่บาดเจ็บบอกว่าคิดว่าเป็นแผ่นดินไหวซะอีก
เพราะว่ามีเศษวัสดุมันหล่นใส่หัวก่อนที่บ้านบางส่วนเนี่ยจะพังถล่มลงมา
จนสามีเนี่ยถูกเศษซากปูนต่างของบ้านอาคารเนี่ยทับจนเสียชีวิต
คนขับรถบรรทุกอ้อยก็ติดอยู่ในซากรถ
โดยนางมาลัยนะครับบอกว่าหลังรถบรรทุกพุ่งชนบ้าน
ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของสามีด้วยนะ
แต่ตอนนั้นเข้าไปช่วยไม่ได้มันเกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืน
ได้ยินแต่เสียงร้องหาไม่เจอไฟมันดับทั้งหลัง
จนมีชาวบ้านกับกู้ภัยมาก็มาตามหา
พบว่าสามีเสียชีวิตแล้ว
ส่วนตัวเธอเองศีรษะแตกเย็บสี่เข็ม
กะว่าเดี๋ยวสักพักจะไปปลุกสามี
พอดีประมาณเที่ยงคืนประมาณสิบ สิบประมาณนั่นแหละสิบ สิบถึงสิบห้านาทีอะ
เสียงเสียงเสียงรถอะเพราะว่าเราได้สติเพราะเราตื่นแล้ว

แต่แล้วไอ้ อะไรข้างบนมันก็มันก็หล่นลงมาใส่หัวตัวเอง
ตัวเองก็คิดว่ามันเป็นแผ่นดินไหว
แฟนนอนอยู่ข้างนอกเพราะว่าบ้านอะบ้านอะลื้อข้างนอกค่ะ
มันยังไม่มีอะไรกั้นไงคะกลัวจะเป็นหมาหรือว่าขโมย
ห่วงตรงนี้สามีก็เลยนอนอยู่ข้างนอก

เขารู้สึกตัวเขาก็ขอความช่วยเหลือนะคะเพราะว่าเขาก็จับโทรศัพท์
ส่วนนายมงคลคนขับรถบรรทุกอ้อยนะครับ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวังสะพุงนะฮะ
อาการบาดเจ็บนี่ก็ตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้ว
เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้ขับรถบรรทุกอ้อยมาเต็มคันรถ
ออกจากลานอ้อยห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตร
จะไปส่งที่โรงงานน้ำตาลที่อำเภอหนองหิน
มาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางแยกสามแพร่ง
รถเกิดเบรกแตกบังคับรถไม่ได้
ก็เลยพุ่งไปชนบ้านของชาวบ้านที่อยู่ข้างหน้า
ส่วนรถของเขาก็เลยไปอีกตกไปอยู่แปลงนาหลังบ้าน

โดยนายมงคลบอกว่าที่ผ่านมารับจ้างขับรถส่งอ้อย
กับเจ้าของรถลานอ้อยเนี่ยมานานร่วมหนึ่งปีแล้ว
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เกิดอุบัติเหตุ
แต่ตามรายงานบอกอายุสิบหกทำมาปีนึง
แสดงว่าขับรถบรรทุกอ้อยมาตั้งแต่อายุสิบห้า โอ้
ไม่มีใบขับขี่แน่นอนอายุสิบห้า